ก็ต้องไปไหว้พระทำบุญบ่อยนะแล้วหลายคน
ไปไหว้พระทำบุญขอโชคขอลาบเขาโชคดีไง
วันนี้เลยรวบรวมมาให้ดูกันค่ะ
หากจะกล่าวถึงองค์เทพที่กำลังเป็นที่สนใจสำหรับสาธุชนในการขอโชค
ก็คงหนีไม่พ้นองค์ท้าวเวสสุวรรณแน่นอน
ซึ่งหลายคนก็เคยได้รับโชคจากท่านมาแล้วมากมาย
โดยหลังจากได้โชคหลายคนก็จะนำของมาถวายให้ท่านเล็กใหญ่ตามสัญญา
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีแก้บนสุดยิ่งใหญ่
ถวายท้าวเวสสุวรรณกัน การแก้บนแต่ละพิธีจะอลังการขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันกับพิธีแก้บนสุดอลังการแรก
กับการนำข้าวสารกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมถวายท้าวเวสสุวรรณทองคำ
ถือเป็นการถวายของแก้บนที่อลังการจริงๆ
กับการถวายข้าวสารแก้บน ห้าร้อย กิโลกรัมแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณทองคำ
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง
โดยผู้ที่นำข้าวสารมาถวายนั้นก็คือคุณทิติมาออกผล
ซึ่งเธอได้รับโชคจากท้าเวสวันองค์นี้
ติดต่อกันมาแล้วถึงเก้างวดด้วยกัน
โดยครั้งล่าสุดที่เธอขอท่าน
เธอได้บนด้วยการถวายข้าวสารห้าร้อยกิโลกรัม

เธอจึงนำข้าวสารมาถวายแก้บนตามสัญญานั่นเอง
มาต่อกันกับการถวายแก้บนสุดอลังการ
งานที่สองกับการนำคณะมังกรทอง
มาแห่มังกรแก้บนท้าเวสวรรณ
เป็นอีกหนึ่งพิธีการแก้บนที่ยิ่งใหญ่มาก
สำหรับการจ้างคณะมังกรทอง
มาทำการเชิดมังกรแก้บนถวายแก่องค์ท้าเวสุวรรณ
ซึ่งการถวายแก้บนนี้จัดขึ้นที่วัดหัวโพ
ตำบลหัวโพอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยผู้ที่นำมังกรมาถวายแก้บนนั้น
หมอขวัญชื่อดังคนนี้นั่นเอง
ซึ่งเขาได้สำเร็จสมปรารถนา

จึงได้นำมังกรของคณะมังกรทอง
มาเชิดถวายแก้บนให้กับท่านตามที่ได้สัญญากันไว้
ทั้งหมดนี้ก็คือพิธีแก้บนสุดยิ่งใหญ่
ถวายท้าเวสวรรณที่ปังและอลังการจริงๆ
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ